คุณผู้ชมพูดถึงเพื่อนบ้านกันหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนบ้านดีเขาบอกว่าเหมือนกับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลย

คือบางคนเจอเพื่อนบ้านดีถือว่าโชคดีไป
แต่ว่าบางคนเนี่ยนะเจอเพื่อนบ้านแปลก
แล้วต้องร้องให้เจ้าหน้าที่มาช่วยจัดการเลย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้เป็นสองวันสองเหตุการณ์
แต่เกิดขึ้นกับเนี่ยเลยกับเพื่อนบ้านคนนี้พฤติกรรมเป็นยังไงดูพร้อมกันค่ะ
เรื่องชาวบ้านชาวช่องเขา หาเรื่องเรื่องอะไรไม่ทราบ ก็เธอล่ะมาหาเรื่องอะไรล่ะ มีคนมาก่อกวนที่รถนะคะ ตอนนี้กำลังมีคนมาก่อกวนที่รถ เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่ดีๆก็เดินมาเคาะที่รถเรา
งงเว้ย อืม
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นคลิปแบบนี้แล้วงงไหมคะ

ที่ตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ

อยากให้แอดมินไทยรัฐทีวีช่วยหน่อยเถอะ
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนในชุมชนดอนอุดมห้าเนี่ย
ไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมของเพื่อนบ้านผู้หญิงคนนี้
ดูทรงอายุประมาณสักสี่สิบปีนะคะคุณผู้ชม
ไม่รู้ว่าเขาปกติหรือเปล่า
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ชอบเอะอะโวยวาย

แล้วบางวันก็จะปลาสิ่งของใส่บ้านคนอื่นเขา
บางวันก็เดินมาด่าถึงหน้าบ้านแบบที่คุณผู้ชมเห็น

แล้วชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนแบบนี้มานานหลายปีแล้ว
เคยแจ้งตำรวจบอกให้ตำรวจมาดำเนินการมาจัดการหน่อย
แต่พอตำรวจมาถึงตำรวจก็ทำได้แค่ตักเตือนนะคะ
แล้วเขา บอกว่า ตอน นี้นะคนในชุมชนดอนอุดม เขารู้กัน ทั้งหมู่บ้านแล้ว
บางคนทนไม่ไหวแล้วนะคุณทัศนัยไม่รู้จะทำยังไงอะ
ย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นเลยดีกว่า
แล้วทีมข่าวของเราก็เลยลงไปเลยค่ะอันนี้ตอนที่ทีมข่าวลงนะ
ก็ได้พูดคุยกันกับประธานชุมชนดอนอุดมห้า
คือคุณทวีเพชรเสถียรอายุ หกสิบหก ปี
ซึ่งประธานชุมชนเนี่ยบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะ
เขาอยู่กับลูกชายคนเล็กอยู่กันสองแม่ลูก
ส่วนแม่ของผู้หญิงคนนี้ทำงานอยู่ต่างประเทศ
แล้วอาการที่เขาเป็นแบบนี้เขาเป็นมาตั้งนานแล้ว
ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็จะมีเรื่องทะเลาะด่ากับชาวบ้านเป็นประจำ
แต่พอโตขึ้นอายุมากขึ้นอาการไม่ได้ลดลงนะคุณผู้ชม
เริ่มหนักขึ้น เมื่อสองวันก่อนนี่ประธานชุมชนเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปยืนดักรถของเพื่อนบ้านกลางซอย
แล้วก็ตะโกนด่าเท่านั้นไม่พอชูของลับให้ด้วยยกนิ้ว
ยกนิ้วให้ของลับแล้วก่อนหน้านั้นก็เคยกระโดดขวางหน้ารถของชาวบ้าน
คือจะให้รถของคนอื่นชนเธอ
ชาวบ้านก็เคยแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุแล้วแต่ก็อย่างที่บอกค่ะ
ตำรวจก็ เข้าไปในบ้านก่อนนะสงบสติอารมณ์ก่อนนะ ไม่ได้ทำอะไร
แล้วไม่นานเขาก็กลับมาก่อเหตุแบบนี้อีก
ทีนี้ชาวบ้านเขาเลยบอกว่าอยากให้ทางหน่วยงานอะ
มารับตัวผู้หญิงคนนี้ไปได้ไหม ไปรักษาได้ไหม
ถ้าเกิดว่าเธอมีอาการป่วยทางจิต
เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานไม่รู้อาการแบบนี้จะหนักขึ้นอีกหรือเปล่า
หรือว่ามันจะมาเกิดเหตุที่รุนแรงกับเพื่อนบ้านแถวนั้นอีกไหม
บางทีซื้อบ้านมันเลือกเพื่อนบ้านไม่ได้จริงนะคุณทัศนัย
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าพอเราเลือกจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว

อารมณ์จะไปขายบ้านทิ้งหนีเพื่อนบ้านมันก็ใช่เรื่องเนอะ
จะซื้อมาได้เป็นล้านเป็นล้านนะบ้านหลังหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชม